มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างฮะ

แจ้งข่าวสารกันว่าในหมู่บ้านมีข่าวอะไรบ้าง

แต่คราวนี้หมู่บ้านหนึ่งที่อุบลราชธานีเนี่ย

ว่าหน้าตรงหน้าต่างประตูรั้วเป็นยังไง
ปรากฏว่าถูกงัดแงะเหมือนกัน
โอ้โหนะฮะทีนี้แหละครับคนในหมู่บ้านนี้กลัวเลยฮะ

ก็พบว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน

สูงประมาณ๑๖๕๑๗๐เซนติเมตร

ต้องค่อยย่องค่อยมุดนะฮะ
กางเกงขาสามส่วนสีขาว
ปีนกำแพงเข้ามาก่อเหตุลักษัพตามบ้านพักรวมหกหลังครับ
แต่สามารถนำทรัพย์สินไปได้เพียงสี่หลัง
มูลค่าความเสียหายเมื่อลูกบ้านมารวม
ดูของตัวเองที่หายไปแล้วก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งหมู่บ้านจัดสรรนี้อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองตะบนแสนศุกร์
อำเภอวาบรินชำราบที่อุบลราชธานีนะครับ
ตำรวจนำกำลัง ยี่สิบ นายออกหาเบาะแสคนร้ายรายนี้
โดยเร่งตรวจสอบทั้งกลุ่มผู้พ้นโทษและกลุ่มผู้ติดยาเสพติด
ก็เข้ามาจำลองดูซิว่าเขาปีนรั้วเข้ามาในลักษณะไหนอย่างไร

ครับหมู่บ้านนี้ขโมยขโจรขึ้นนะครับ
ตอนนี้ตำรวจฝากถึงประชาชนหากมีเบาะแสเพิ่มเติม
สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ขณะที่นายประชาคำพักดีกรรมการหมู่บ้าน

บอกว่าเช้าของเมื่อวานนี้
ในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านมีการพูดคุยเรื่องคนร้ายเข้ามางัดบ้าน
ตัวผมเองเลยออกมาสำรวจบ้านของตัวเองนี่แหละฮะ
พบร่องรอยการถูกงัดแงะเหมือนกัน
แต่คนร้ายไม่สามารถขโมยทรัพย์สินไปได้นะครับ

ก็มีทั้งข้าราชการครูมีคุณหมอ
มีนายทหารระดับสูงยศพันเอก

มีหลายโครงการที่ถูกคนร้ายปีนเข้าไปงัดบ้าน

โดยเพราะว่าในรอบสองเดือนมีบ้านถูกงัดสิบเก้าหลังแล้ว
ภายใน ห้า โครงการ รวมมูลค่าความเสียหาย ห้าแสน บาทครับ

ก็มีคนร้ายปีนกำแพงเข้าไปลักทรัพย์

ริมถนนศรีธรรมโศกตำบลในเมืองอำเภอเมือง
โดยภายในบ้านพบร่องรอยหรือค้นเข้าของกระจัดกระจาย
และพบว่าคนร้ายงัดหน้าต่างก่อนตัดเหล็กดัดบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินนะครับ
เรื่องต้นยังไม่ทราบว่าทรัพย์สินที่ศูนย์หายไปมีมูลค่าเท่าใด
จากบ้านหลังนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครู
ได้ไปอาศัยอยู่ในกรุงเทพหลายปีแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างติดป้ายบอกขายบ้านหลังนี้
หลานชายเจ้าของบ้านบอกว่า
เขาและครอบครัวจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
มาดูแลบ้านหลังนี้สัปดาห์ละครั้ง
ซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็พบว่าคนร้ายได้งัดหน้าต่าง

เข้ามาขโมยพระพุทธรูปไปบางส่วน

ซ่อมแซมเหล็กดัดแล้วก็หน้าต่างซะ
แต่ล่าสุดนะครับคนร้ายก็หวนกลับมาก่อเหตุลักษัพอีกครั้ง
ก็ในบ้านยังมีทรัพย์สินอยู่เลยนะคุณนะ
ตู้ยงตู้เย็นอะไรต่าง

พระเครื่องพระบูชาเครื่องลายครามอยู่
คนร้ายมาครั้งที่สองก็เลยได้ทรัพย์สินเหล่านี้ไปด้วยนะครับ
ด้านตำรวจคาดว่าคนร้ายก็เป็นคนร้ายชุดเดิม

แล้วก็มีไม่ต่ำกว่าสองคนนะครับ